เรื่องของกินกันบ้างวันนี้ไหนก็จะพูดถึงเคล็ดลับในการกระชับไขมันแล้ว
ก่อนที่เราจะไปกระชับไขมันนั้นเราต้องเพิ่มชั้นไขมันก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะพาไป หาเมนูอร่อยเผ็ดรสเด็ดถึงใจ
สำหรับเมนูปิ้งย่างหมาล่าตอนนี้เนี่ยฮิตมากเลยนะ
ร้านนี้เขามีการปรับปรุงสูตรให้มันถูกปากกับคนไทยมากยิ่งขึ้น
และนี่ก็คือร้านมาล่าจาร์ดลำ
ขายอยู่ที่สวนสาธารณะหน้าอ่าวประจวบอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แล้วก็ขายอยู่ที่ตลาดนัดชุมชนถนนเลียบชายทะเลสะพานสรานวิถี
ซึ่งหมาล่าที่คนหลายคนคุ้นเคยกันเนี่ยนะคุณผู้ชม
จะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็ชาที่ปลายลิ้น
เขาบอกว่าหมาเนี่ยมันแปลว่าอาการชาอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเมนูปิ้งย่างหมาล่าแบบนี้
ร้านนี้เขาเอาใจคนไทยโดยเฉพาะเลย
เพราะว่าเขานำเอาพริกเผามาผสมกับงาป่น
แล้วก็คลุกเคล้ากับเนื้อย่างที่ใกล้จะสุกแล้วเพื่อเพิ่มรสชาติ
มันก็จะทำให้หมาล่ามีรสชาติที่ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ
เป็นจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนร้านอื่นที่ไหนเลย
รายได้ก็ขายดีรายได้ก็งาม
ราคาขายเนี่ยไม้ละสิบบาท

ใช่วันธรรมดาขายได้ถึงห้าร้อยไม้เลยนะ

ร้อยไม้ค่ะลองคูณเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะคูณดูเล่นนะคะ
รายได้ต่อเดือนเฉียดหนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียว
โอ้โหสุดยอดนะคะ
ไม่ได้มีแต่เนื้อสัตว์นะผักเขาก็มีเหมือนกัน
ต้องคือใครที่รักสุขภาพหน่อยหรือว่าชอบทานผักหน่อย

หมูเนื้อไก่ทะเลอะไรอย่างนี้

ถูกต้องแล้วค่ะเป็นการพลิกแพลงสูตรนะครับ
ปรับปรุงสูตรให้มันถูกปากลูกค้าจน
สามารถต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ได้ดีขนาดนี้โอ้โหสุดยอดเลยร้านนี้ปรบมือให้เลย
แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปแซ่บนะคะไปกันได้วันจันทร์ถึงพฤหัสที่สวนสาธารณะหน้าอ่าวประจวบ
ส่วนวันศุกร์เสาร์ขายที่ตลาดนัดชุมชนถนนเลียบชายทะเลบริเวณสะพานสรานวิถีหน้าอ่าวประจวบนะจ๊ะ
ไปให้ถูกวันถูกที่ถูกเวลาเดี๋ยวไปผิดวันสลับที่กัน อดเลยค่ะ ไม่ได้กิน